คุณเกลบอกว่าอยากเปลี่ยนสายที่คอมาไว้ที่แขนเพราะว่าอะไรคะคุณเกล
ที่คอมันเปื่อยมันใช้งานไม่ได้แล้วค่ะเส้น
ถ้าเราไม่ฟอกจะเกิดอะไรขึ้นกับเราคะ
มันจะบวมอะค่ะ ถ้าไตคนปกติจะทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ของหนูจะเหลือประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ขออนุญาตถามนะคุณเกลวันนี้อยู่ในขั้นที่เท่าไหร่แล้ว
ขั้นสุดท้ายค่ะเขาก็บอกขั้นที่ห้าแล้ว
ตอนนั้นหนูทำเรื่องส่งตัวจะไปทำเส้นนี่แหละเสียเงินสามหมื่นห้า

เกลเขาน้อยใจว่าทำไมซื้อจักรซื้อได้

แล้วแม่เนี่ยจะต้องรับผิดชอบทุกชีวิตในบ้าน

เราก็จะไม่ได้เงินมาที่จะจุนเจือครอบครัว
ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถที่จะไป

ก็จะเก็บเพื่อจะให้เขาไปทำ ร้องได้ให้ล้าน

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง๓๒อยู่นะครับ
เวลานี้ครับเป็นเวลาของเราแล้วนะครับเป็นเวลาของครอบครัวเป็นเวลาของความสุข
เป็นเวลาของกำลังใจและแรงบันดาลใจในการที่จะต่อสู้ชีวิตไปด้วยกัน
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ก็เป็นรายการของนักสู้ ชีวิตโดยเฉพาะนะครับ
ใครที่สู้ชีวิตมาดูกันนะครับแล้วก็สมัครมาด้วยนะครับ
ถ้าร้องครบสิบเพลงเมื่อไหร่ขอแค่เนื้อถูกต้อง
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะนะครับรับไปเลยจากรายการของเรา
หนึ่งล้านบาท
ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับคุณเกลนะคะ
นักสู้ชีวิตที่อุปสรรคในชีวิตเยอะเหลือเกิน
ไม่ว่าจะด้วยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บสายตาดันมาบอด
เมื่อสองปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชมซึ่งคนเรา
จากดีอยู่จากมองเห็นอยู่แล้วการปรับตัวมารับสภาพ
เรื่องของตาบอดเนี่ยถือว่าทำใจได้ยากมาก
แต่สุดท้ายแล้วค่ะก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยกำลังใจจากครอบครัวค่ะ
ย้อนดูเรื่องราวชีวิตของเธออีกสักรอบหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อนางสาวเกวลีนามสกุลพวงศรีเงินค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเกลอายุยี่สิบหกปีค่ะที่บ้านของหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคน
มีตัวหนูมีสามีของหนูแล้วก็มีแม่มีลูกชายแล้วก็มีพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็คือตากับยายค่ะนอกจากแฟนกับลูกแล้วทุกคนก็เป็นโรคหมดเลยค่ะ
เกิดมาก็ปกติดีค่ะประมาณสิบห้าสิบหกก็มาตรวจเจอโรคเบาหวาน
คือว่าไปปัสสาวะในห้องน้ำอย่างเงี้ยแล้วมดมันตอม
แม่เขาก็เลยพาไปตรวจน้ำตาลก็สามร้อยกว่า แล้วก็หาหมอฉีดยามาเรื่อยๆ
ไตก็เป็นไตวายระยะสุดท้ายหมอก็ทำการเจาะคอให้แล้วก็ฟอกไตมาเรื่อยๆ
สาเหตุที่หนูตาบอดคือหนูเป็นเบาหวานน้ำตาลสูงสองร้อยกว่า
แล้วก็ความดันก็สูงจนส่งผลทำให้เส้นเลือดในตาเนี่ยมันแตก
ก็พังพืชบังตาจนสองปีนี้ก็คือมืดไปเลย
ตอนแรกหมอบอกว่าเส้นที่คอเนี่ยใช้ได้แค่สองเดือนเท่านั้น
ตอนนี้สองปีแล้วค่ะปัญหาคือไหมที่คอเนี่ยจะขาดบ่อยมาก
เพราะคอเราเปื่อยโอกาสติดเชื้อก็มีเยอะ
แล้วก็เวลานอนฟอกไตเลือดบางทีก็ดูดไม่ออกมั่ง
เคยทำเย็บผ้าได้เดือนประมาณเจ็ดแปดพันบาท
ตอนนี้เหลือสี่พันกว่าบาทเพราะจะต้องเอาเขาไปฟอกไตอีกวันเว้นวัน
ไปทีบางทีกลับมาไม่ถึงบ้านต้องแวะโรงพยาบาลอีก
ก็เขาจะเหนื่อยเขาจะหมดแรงมา
บางทีฟุบมากับหัวไหล่แม่ก็ขับรถซบกับหลัง
บอกแม่หนูไม่ไหวแล้วเอาไม่ไหวก็แวะ
สู้กับพวกโรคต่างนี้มาตั้งแต่อายุสิบห้า

คุณเกล มันลุมหลายอย่างมันเป็นหนักอยู่
เวลาท้อมันท้อเยอะไหมคะ

เคยแบบท้อท้อจนว่า
พรุ่งนี้จะไม่อยู่แล้วจะไปแล้ว

พอเช้ามาได้ยินเสียงลูกเรียกอย่างนี้
จะถามลูกโชกุนรักแม่เปล่า?
บอกรักครับเขาก็จะหอมเรา

ในวันที่ลูกสาวแย่ที่สุดในสายตาของคนเป็นแม่

แย่จนไม่คิดว่าจะอยากอยู่เหมือนกัน
นอนโรงพยาบาลบางทีไปเฝ้าคนนี้
กลับมาขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเนี่ย
ก่อนเข้าบ้านต้องเช็ดน้ำตาให้แห้ง
กลัวพ่อเห็นกลัวแม่เห็น
ให้กำลังใจคุณเกลยังไงบ้างคะ

แม่ขนาดนี้แม่ยังต้องสู้เลยเกลต้องสู้เพื่อแม่สู้ให้ถึงที่สุด
รัก ที่เธอเขียนใส่ใจฉัน ผ่านคืนวัน ก็ยังฟังตรึงเสมอ ได้ครับ
มาพบกับตัวจริงของเธอเลยนะครับนักสู้ชีวิตของเราคนล่าสุดวันนี้นะครับ
คุณเกลแสงสว่างแห่งความหวังยังส่องอยู่เสมอแม้ตัวเธอจะอยู่ในโลกมืด

ต้องขอบคุณคุณจืดสามีด้วยนะคะ สามีนะครับขอบคุณมากครับคุณจืดครับ สวัสดีคุณเกลนะครับ

ต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นครั้งที่สองนะครับที่คุณเกลเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรานะครับ
ผู้ที่เดินมาส่งเธอเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชม
ก็คือคุณจืดสามีของคุณเกลนั่นเอง
วันนี้ก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวเท่าที่จะมาได้นะครับ
ก็มีทางด้านโน้นนะครับด้านล่างพ่อใหญ่นะครับคุณพ่อใหญ่พ่อม้วนสวัสดีนะครับ
แล้วก็คุณแม่ดาวเรือง คุณจืดนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ลูกชายของคุณเกลนะครับน้องโชกุลสวัสดีครับทั้งหมดเลยสวัสดีครับ
ครั้งที่แล้วก็คุยกันไว้หลายเรื่อง
อุปสรรคในการใช้ชีวิตนอกจากจะมีเรื่องของสายตาที่ตอนนี้ไม่สามารถมองเห็นได้แล้ว
อีกอุปสรรคหนึ่งเลยที่ใหญ่หลวงเหลือเกินที่จะต้อง ต้องการการแก้ไข
นั่นคือส่วนที่คอที่จะต้องเจาะเพื่อฟอกไตวันเว้นวัน
คุณเกลบอกว่าอยากเปลี่ยนสายที่คอมาไว้ที่แขนเพราะว่าอะไรคะคุณเกล
เพราะว่าที่คอมันเปื่อยมันใช้งานไม่ได้แล้วค่ะเส้น
เวลาเราจะทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยอาบน้ำก็ต้องแบบไม่ให้โดนแผล
ถ้ามีฝนตกก็คือไปไม่ได้
ห้ามโดนน้ำโดยเด็ดขาด ถ้าสมมุติว่ามีสตางค์เท่าไหร่นะคะ ใช่ค่ะ
บาทจะย้ายไปที่จุดไหนคะคุณเกล

ย้ายมาที่แขนหมอจะทำอะไรให้คุณเกลบ้าง
ก็คือผ่าตัดแล้วก็เอาท่อไปฝังไว้ข้างในค่ะ

จะเกิดอาการติดเชื้อค่ะ

กลัวว่าจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวอีก

อยากอยู่อยากอยู่ดูลูกโต

อยู่กับแม่ทุกคนในครอบครัว
ถ้าเราไม่ฟอกจะเกิดอะไรขึ้นกับเราคะ
มันจะบวมอะค่ะบวมแล้วก็คือ
คนปกตินี่คือจะขับถ่ายทุกวันใช่ไหมคะ ค่ะ

แต่ของหนูจะเหลือประมาณเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ขออนุญาตถามนะคุณเกลอันนี้อยู่ในขั้นที่เท่าไหร่แล้ว
ขั้นสุดท้ายค่ะเขาก็บอกขั้นที่ห้าแล้ว
ทีนี้รายได้หลักของครอบครัวมาจากทางไหนบ้างคุณเกล

ก็แม่เขาก็จะทำงานอยู่ที่บ้าน
ก็มีปลูกผักแล้วก็เย็บผ้า

แล้วก็สามีก็จะไปทำเป็นโรงงานแบบโรงงานครอบครัวค่ะ
ทำเกี่ยวกับของเชื่อมทำวุ้นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
คุณแม่คะรายได้ของคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้รายได้ต่อเดือนก็อยู่ประมาณสี่พันกว่าบาท
จากเจ็ดแปดพัน ก็ลดลงมาเหลือสี่
เพราะว่าตอนนี้ต้องเอาเขาไป ไปฟอกวันเว้นวัน เจ็ดวัน
แม่ก็จะทำงานได้แค่สี่วันอีกสามวันก็จะไปกับเขา

รายได้ลดลงแต่ว่าภาระที่จะรับน่ะมันเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นเห็นบอก
มีเรื่องในใจที่คุณแม่เองก็ไม่เคยทราบ
เกลรู้สึกแย่กับเรื่องนี้มีอยู่เรื่องหนึ่ง
ซึ่งทีมงานของเราไปที่บ้านของคุณแม่

มันมีเรื่องที่เกลเขาค้างคาใจ
เกลน้อยใจอะไรคุณแม่คะ
ตอนนั้นหนูทำเรื่องส่งตัวจะไปทำเส้นนี่แหละ
เพราะหนูยังไม่รู้ว่าเสียไม่เสียใช่ไหมคะ
แต่พอเขาบอกว่าเสียเงินสามหมื่นห้า

แล้วก็เลยมาถามแม่ว่าแม่พอจะหาตังค์ได้ไหม

แม่เขาบอกว่าไม่ได้
แล้วก็ตอนนั้นจากแม่เขาเสีย
มารู้ตอนหลังว่าเขาไปกู้เงินสวัสดิการนะคะของรัฐ

ทำไมแม่กู้เงินไปซื้อจักรได้
แต่ว่าทำไมที่เราเขาหาเงินไม่ได้ค่ะ

ตอนที่แม่บอกว่ากู้ไม่ได้
แล้วเกลเขาน้อยใจว่าทำไมซื้อจักรซื้อได้
แม่อยากจะบอกเกลว่าไงคะแม่
มันเป็นคำถามอะไรที่มันกดดันมาก

เกลเครื่องมือนี้เครื่องมือทำมาหากิน
แล้วแม่เนี่ยจะต้องรับผิดชอบทุกชีวิตในบ้าน

เราก็จะไม่ได้เงินมาที่จะจุนเจือครอบครัว
ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถที่จะไป
นี่คือหัวใจหลักในการทำมาหากิน

เดี๋ยวต่อไปถ้าแม่เก็บเงินอะไรได้ก็จะเก็บ

พอได้ฟังคำตอบจากแม่แล้วเกลรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เข้าใจแม่มากขึ้นนะคะ

หนูก็จะไม่มีเงินเติมน้ำมันไปฟอกไต

ทุกวันนี้เลิกน้อยใจแม่หรือยัง

อยากพูดอะไรกับแม่ไหมที่วันนั้นเราเข้าใจแม่ผิดไป
ก็อยากขอโทษค่ะ
ที่ว่าบางทีพูดอะไรก็ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังก่อน

แม่ก็ดีใจที่ได้ยินคำพูดจากปากเกลอย่างนี้
แม่จะมีกำลังที่จะสู้ต่อไป

แม่จะไม่มีชีวิตอยู่

เหนื่อยทั้งท้อแต่เห็นคนรอบข้างก็

เกลเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อแบ่งเบาภาระของแม่ค่ะ

แม่ดีใจตรงนี้ถึงเกลจะมองไม่เห็น
แค่อยากให้เราเข้าใจกัน เข้าใจกัน
อยู่ด้วยกันยังมีความสุขในบ้าน
วันนี้แหละนี่คืองานของเกล

เอาพลังทั้งหมดที่มีที่พักมาแล้วสองสามปี

มีจำนวนเงินสี่หมื่นบาท
พอให้กับการเอาไปเปลี่ยนจุดที่ฟอกไตไปไว้ที่แขน

โปรดติดตามที่๓มส
อินโทรเพลงนี้สำคัญมากค่ะ จะได้ย้ายที่ฟอกไตหรือเปล่านะคะ
ขึ้นอยู่กับว่าจะร้องเพลงนี้ได้หรือเปล่าเกลเพลงนี้ ง่ายยาก
สำหรับเรายังไงบ้าง ยากค่ะเพราะว่าไม่ถนัด
ไม่ถนัดเพราะว่ามันมีสำเนียงอีสานด้วย ใช่ค่ะไม่ถนัดเลย
ก็ต้องไตรตรองให้ดีถ้าสู้ต่อโอกาสลุ้นยังมีอยู่เยอะ
เพราะว่าตัวช่วยยังมีต้องสามแผ่นป้ายนะครับคิดทีละขั้นไปทีละก้าว
ก็ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องเกลครับ สู้หรือหยุดครับ

มีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก น้องเกลครับ แผ่นไหนครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สามที่เลือกก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำ

ระหว่างนี้ลองท่องเนื้อดูซิว่าคำเนื้อมันพอไหมคะ
พอหรือไม่นะฮะต้องไต่ตรองให้ดี
ถ้ายังไม่พอตัวช่วยนี้ยังมีประโยชน์อยู่เราเปิดต่อได้
เผื่อมีตัวช่วยอะไรที่ดีกว่ามันก็ยิ่งดีกันไปกันใหญ่นะครับ
เหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตัดสินใจใช้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
เลือกไปแล้วคือแผ่นที่สามร้องผิดได้หนึ่งคำตอนนี้เหลือแผ่นที่หนึ่ง
แผ่นที่สองนะครับแผ่นไหนครับ
มาดูกันค่ะว่าแผ่นที่สองจะมีตัวช่วยอะไรซ่อนอยู่ค่ะ
อย่าลืมนะครับตัวช่วยนำมารวมกันได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้แข่งขันนะครับ
ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับก็คือ
ในเพลงที่สามนี้ยังไง น้องเกลต้องร้องเพลงแน่นะครับ
เพราะว่าตัวช่วยแผ่นที่สองคือเพลงเก่งของคุณครับ
โอ๊ย ใจชื้นขึ้นมาเลย
ตัวช่วยเราเอามารวมกันได้ถ้าอยู่ในเพลงเดียวกัน
เพราะฉะนั้นน้องเกลได้สิทธิ์ร้องเพลงเก่งของตัวเองเป็นเพลงที่๓
และได้สิทธิ์ร้องผิดได้หนึ่งคำด้วย
ค่ะเพลงเก่งที่เกลให้ไว้กับทางรายการคือเพลงอะไรคะคนดี

ถ้าพร้อมแล้วก้าวลงมาค่ะเกล
มาครับ นะครับแหมได้ร้องเพลงเก่งของตัวเองนะครับ
เอาล่ะเกลจ๊ะขอให้เกลโชคดีจ้ะ
ขอให้สำเร็จกับเพลงนี้ค่ะ
เพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

เบาหวานนี่มันเป็นกรรมพันธุ์เหรอคะแม่ที่บ้านมีใครเป็นมั่ง
ก็เนี่ยพ่อเป็นแม่เป็นนี่เพิ่งมาเจอได้สักไม่กี่เดือน
แล้วคุณยายล่ะคะเป็นเบาหวานไหม
เป็นเบาหวานความดันเป็นโรคหัวใจโรคเกา
รายจ่ายมันไม่ยุบยับไปหมดเลยเหรอคะคุณแม่
เงินผ้าออกออกมาหมดออกมาหมด
คือบางทีซื้อกับข้าวมาก็ให้ทุกคนกินก่อนแม่กินทีหลัง
บางทีกับข้าวน้อยแม่กินสิบอกเออกินก่อน
เดี๋ยวแม่กินทีหลังแม่ยังไม่หิวว่างั้น

แม่เหนื่อยไหมอะ เหนื่อยแต่แม่ทนได้
แม่เห็นทุกคนในบ้านมีความสุขแม่ทนได้